สาวคนหนึ่งเธอนะจะไปช่วยหนู
หนูที่ตกน้ำแต่สุดท้ายช่วยขึ้นมาได้
แล้วเป็นยังไงต่อไปดูกันครับ

เออเจ้าเนี่ยหนูมันวิ่งไปแล้วเจ้าแมวมา

คือเรื่องของเรื่องน่ะเราไม่ได้เห็นภาพในช่วงที่
เจ้าหนูตัวนี้มันตกน้ำ
แล้วมันก็ตะเกียกตะกายอยู่ในการามัง

ถ้าคุณเป็นหนูระหว่างคุณตะเกียกตะกายอยู่ในน้ำ
กับคุณขึ้นมาเจอแมวคุณจะเลือกอะไร?
ชีวิตมันจะถึงฆาตอะเนาะ
เรียกได้ว่าต่อให้มีคนมาช่วยแล้ว

แต่ต้องมองว่าเป็นวัฒจักรของสัตว์มานะ
ก็แมวกับหนูก็คู่กันอยู่แล้วอะ
คือคำว่าหนีเสือป่าจราเข้

คุณปอมมี่การทิติวัฒน์นะครับ

แต่ยังไงก็ขออนุโมทนาสาธุ

เรียกแผ่เมตตา ไม่ได้เหรอ แผ่เมต

ส่งเจ้าหนูน้อยขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์เด้อ